เรื่องของโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดนั่นเอง
วันนี้นะคะนำเสนอร้านนี้เลยค่ะ
เอาใจสายรักคาเฟ่กันซะหน่อย

คาเฟ่สีสันสดใสที่สุดเลยในเมืองพิศนุโลก
เขาให้บริการทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปเก๋บรรยากาศดี
อากาศสดชื่นรื่นรม
แล้วตอนนี้นะดิฉันพูดให้เห็นภาพไว้ก่อนนะ
ใกล้ใกล้กับร้านเขาเนี่ยเขาจะมีนาข้าวกำลังสีเขียวขจีเลยค่ะ
กับการพักผ่อนเป็นมุมโปรดของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนในครอบครัว
และยังมีสารากลางน้ำด้วยนะอันนี้อธิบายถึงร้านเขาเลยนะ
ส่วนเมนูก็ตามที่เห็นยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะร้านเขาเปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
หรือถ่ายภาพนี้เอาไว้เลยหนึ่งสองสาม
ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
หรือคุณผู้ชมที่อยากจะให้ไทยรัฐทีวีโปรโมทร้านนะคะ
เรานะครับจะจับมือคุณผู้ชมเจ้าของร้านต่างนะครับ
ก้าวผ่านเหตุการณ์เรื่องราวร้ายๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ